มาดูคลิปคลิปหนึ่งค่ะในโลกออนไลน์เขาแชร์กันนะคะ
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าดูแล้วอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะ

คือภาพมันสั่นมากเพราะคนที่ถ่ายเขาก็กลัวโดนลูกหลง
เป็นลักษณะของวัยรุ่นยกพวกตีกันค่ะ
ที่อำเภอพยักษภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
แล้วคลิปนี้คนวิจารณ์กันหนักเพราะว่ายกพวกตีกันในงานบุญ
เขาจัดงานเป็นงานผ้าป่ารวมสิทธิ์เก่าของโรงเรียน
เป็นงานบุญงานกุศลงานดีแต่คุณมายกพวกตีกัน

รุมวัยรุ่นคนหนึ่งที่เขาแบบคือหมดทางสู้สู้ไม่ไหว
เตะทั้งต่อยทั้งกระทืบไปดูคลิปภาพนี้ก่อนค่ะ
เนี่ยชุนละมุนค่ะภาพก็สั่นหน่อยนะคะ
คนถ่ายเขาก็กลัวโดนลูกหลง
กลุ่มวัยรุ่นเข้ามาแบบยกพวกเป็นสิบสิบคนอย่างนี้คุณผู้ชม
แล้วก็มาตีกันทะเลาะกันกลางถนนนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเขาจัดงานบุญกันอยู่ด้วยค่ะ
มีงานผ้าป่ารวมสิทธิ์เก่าโรงเรียนพยักษภูมิวิทยาคาร
แล้วก็ระหว่างมีขบวนแห่ผ้าป่าเข้าไปในโรงเรียนของคณะสิทธิ์เก่า
ก็เนี่ยมาเลยยกพวกกันมาแบบนี้
มีวัยรุ่นสองกลุ่มนะคะเขาก็ไล่ตีกัน

ก็ไปรุมกระทืบไปเตะไปตีวัยรุ่นคนหนึ่ง
เขาก็ล้มลงไปนอนกับพื้นแล้วก็แบบสู้ไม่ไหวอะ

สู้ไม่ได้จริงชาวบ้านก็วิ่งเข้าไปช่วยนะคะ
ก็ประถมพยาบาลก็เลยมีการโพสต์คลิปนี้
ในเพจ เฟซบุ๊ก นะคะจุดเกิดเหตุอยู่ที่
อำเภอพยักษภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ก็คนก็วิจารณ์เยอะแหละงานบุญน่ะ
แทนที่จะทำอะไรดีกิจกรรมดีอะค่ะ
มาก่อเหตุตีกันแบบนี้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนอะ
คนเขาก็กลัวเขาก็วิ่งหนีหลบเข้าร้านหลบเข้าบ้านกัน

เสียงานเสียการเขาหมด นะคะ